ที่สมุทรปราการเนี่ยเกิดเหตุคานปูนครับ
ระเบียงกันศาสตร์เนี่ยหน้าบ้าน ถล่มลงมา
รถพังไปสองคันเลยฮะ ใช่ครับ บ้านตัวเองเนี่ยนะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านเลขที่ หนึ่งเก้าศูนย์ทับหนึ่งสี่
หมู่บ้านดีพร้อมตั้งอยู่ภายในบางปูนคร
ตะบนแพรกษาอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการครับ
ที่เกิดเหตุเป็นโรงจอดรถครับพบคานปูนขนาดใหญ่เลย
ที่ยื่นออกมาจากระเบียงชั้นสองของบ้านถล่มมาทับหลังคารถเก๋ง
ได้รับความเสียหายไปจากการสอบถามเจ้าของบ้านบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
พาลูกชายสองขวบมาเล่นที่บริเวณจุดที่คานถล่มลงมานี่แหละ
หลังจากนั้นนะครับโอ้โหเคราะห์ดีจริง
ก็พาลูกชายออกไปเล่นต่อที่สวนสาธารณะของหมู่บ้าน
ผ่านไปไม่ถึงยี่สิบนาทีเพื่อนบ้านวิ่งหน้าตาตื่นไปหา
บอกว่าคานบ้านคุณถล่มนะครับก็เลยรีบกลับมาดู
แล้วก็โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ประสานรถเครนขนาดใหญ่
ยกคานออกจากตัวรถแล้วก็เรียกประกันภัยนะครับ
มาสำรวจความเสียหายที่เกิดขึ้นส่วนคนในบ้านเนี่ย
เพราะดีครับไม่มีใครได้รับบาดเจ็บส่วนสาเหตุเนี่ย
ต้องรอผู้เกี่ยวข้องเข้ามาตรวจสอบหาสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้ง
โครงสร้างเนี่ยมันได้มาตรฐานหรือเปล่า
เพราะเบื้องต้นเนี่ยพบว่าคานเนี่ยนะครับ
คุณผู้ชมฮะมันหล่อด้วยปูนซีเมนก็จริง
แต่ว่าข้างในเนี่ยเหล็กเส้นมันเป็นเหล็กเส้นขนาดเล็ก

เหล็กเส้นเนี่ยนะฮะมันขนาดได้มาตรฐานหรือเปล่านะครับ